เองออกได้แต่ต้องทำให้ทีมกลับมาเป็นแชมป์
คือในสมัย ที่ผมยังเล่นอยู่นะครับ

สมัยนั้นก็ยังเป็นบอลที่แบบกึ่งอาชีพ

ก็เป็นเรื่องจากการที่เราที่เรามาคัดตัวเนี่ย
ซึ่งสมัยนั้นก็ยังมีพวกนักเตะทีมชาตินะอยู่มากมาย
แล้วก็ในปีที่ผมได้เล่นในลีกที่มันกึ่งอาชีพเนี่ย

โดยรุ่นนั้นก็จะมีเชิดศักดิ์ชัยบุตร
ซึ่งเป็นโค้ชของการท่าเรือ
ก็เล่นอยู่ในสมัยนั้นอยู่เก้าปีนะครับฟุตบอลนะครับ

จากกดศูนย์หน้าจนไล่มาเป็นแบ็กซ้าย

ก็เป็นเรื่องอะไรที่เราเราก็คาดหวัง

ตอนนั้นเก้าปีก็ไม่ได้ติดทีมชาติสักครั้งหนึ่ง
จนที่ว่าเรามาเล่นฟุตซอลยังไม่เป็นหลีกอาชีพ

ซึ่งในรุ่นนั้นก็จะเอาฟุตบอลเนี่ย
สโมสรต่างๆที่อยู่ในไทยลีกเนี่ยมาเล่น

บิ๊กป๋อมเนี่ยก็มาจัดฟุตซอลไทยแลนด์ลีก

โค้ชก็บอกว่าเราควรจะพอแล้ว นะครับ

ซึ่งเขาไปหันเหในเรื่องของการเล่นฟุตซอลอยู่แล้วเนี่ยเป็นโค้ช
ก็ชวนกันแล้วเข้าไปทำ
แต่พอในปีแรกเนี่ยสี่แมตช์
ซึ่งเราแข่งขันเนี่ยก็ผลงานไม่ดี

ซึ่งตอนนั้นต้องมีทั้งวิราชน้อมเจริญอภิสิทธิ์ไข่แก้ว ซึ่งเป็นตัวทีมชาติทั้งนั้นเลยว่า ก็มองว่าให้อยู่ช่วยก่อน พออยู่ช่วยก่อนเนี่ยแล้วก็ อ่าเหมือนว่าเราเป็นพนักงานอยู่
เราก็มาเป็นโค้ชเต็มตัวนะครับในในฐานะหัวหน้าผู้ฝึกสอน
ก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จคือเป็นแชมป์เลย

ก็ไม่รู้ว่าคำว่าอุดมทวีสุขเนี่ยมาจากตรงไหน

ในการที่เราก้าวมาสู่มาเป็นโค้ชฟุตซอลเนี่ย
ผมมองว่าสิ่งหนึ่งที่เราตั้งในใจไว้ในเรื่องของคำว่าทีมชาติ
ในฐานะนักกีฬานักฟุตบอลเนี่ยเราไม่สามารถจะติดทีมชาติได้
แต่แต่ในฐานะของการเป็นโค้ชเนี่ยเราคิดว่าฟุตซอลเนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่
มันเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นใหม่ซึ่งฟุตบอลเนี่ยมีโค้ช ทีมชาติ
หรือมีโค้ชเนี่ยเยอะแยะหมดแล้ว แต่ฟุตซอลเนี่ยกำเนิดขึ้นมาใหม่ก็เราคิดว่า
การที่เรามาเป็นโค้ชฟุตซอลเนี่ยเราคิดว่าเรามีโอกาสที่จะไปเป็นโค้ชทีมชาติได้
แต่มีคนที่รู้จักเรามากขึ้นนะรู้จักเรามากขึ้นในฐานะของการเป็นโค้ช
มีชื่อเสียงมากกว่าการเล่นฟุตบอลหรือฟุตซอลที่ที่ผ่านมา
ปี สองพันสิบแปด เราได้แชมป์เรากลับมาเป็นแชมป์อีก
ซึ่งมันอยู่ในในทิศทางเป้าหมายของการทำทีมของผมอยู่แล้ว
เมื่อถึงยุคหนึ่งที่เรา ช่วงระหว่างเดินทางตั้งแต่ปี สองพัน
ที่เราได้แชมป์ครั้งแรกกลับมาสู่การแชมป์ครั้งที่สองเนี่ย มันมีปัญหามากมาย
มันทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่า เราไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไร
มันเหมือนว่าเราเราเราเหนื่อยเหนื่อยกับการทำทีม

แต่การที่ผมเนี่ยกลับมาเนี่ยเพราะว่าหนึ่งใจเราการท่าเรืออยู่แล้ว
เรียกว่ากำเนิดมาจากการท่าเรืออยู่แล้ว
ฉะนั้นตรงนี้ถ้าทำให้การท่าเรือผมยินดี
คือความแน่วแน่นะครับความตั้งใจผมว่าสิ่งที่สำคัญของนักกีฬาเนี่ย
ถ้าเราสร้างทัศนคติที่ดี สร้างทัศนคติที่บวก
และอยู่ในแนวทางเดียวกันเป้าหมายเดียวกัน
สิ่งสำคัญเลยคือเราทำให้เขาเห็นภาพว่า
การที่เราทำนั้นมันสามารถสู่ความสำเร็จได้ถ้าเราพยายามและอดทน
ถึงแม้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง
หลาย ๆ ปีจากครั้งแรก สองพันเจ็ด ที่เราได้แชมป์มาสู่ สองพันสิบ

ถึงแม้มันจะใช้เวลาเกือบสิบปีนะสู่ความเป็นแชมป์ครั้งที่สอง

และปีนี้เราได้แชมป์ครั้งที่สี่
ซึ่งห่างจากนะครั้งที่สามมาเนี่ยสองปี

พอมีแฟนคลับอันนี้ผมบอกได้เลยว่า

ความมุ่งมั่นเป้าหมายและแฟนคลับของเราที่เหนียวแน่น
นั้นปีนี้ตอนนี้กลับมาสู่แชมป์ได้เพราะ

บุคคลที่หกที่ทำให้เราขับเคลื่อน
นั่นคือทิศทางที่เรานำสู่ความสำเร็จ

สิ่งที่เราทำได้คือการทำงานหนัก
การทำงานที่ในในสติของความคิดบวก